อะไรเกิดขึ้นเนี่ยก่อนเข้ารายการเนี่ย ครับ ไฮโซลูก
นั่นก็คือตอนแรกนะครับปลาใสอยู่บริเวณ อนุสาวรีย์
ชัยสมรภูมิครับก่อนที่จะเคลื่อนมาที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดง
พร้อมกับกลุ่มทะลุฟ้าครับ ฮะแล้วปรากฏว่ามาประกาศนะครับ ครับ
แล้วปรากฏว่าที่ตาตอนนี้มีมีมีกระแสข่าวว่าไฮโซลูกนัดถูกยิงกระสุนยางหรือโดนแก๊สน้ำตาฮะ
อ่าตอนนี้ข้อมูลที่รายงานมาเบื้องต้นนะครับเป็นถูกยิงแก๊สน้ำตานะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่นะครับที่มีการเคลื่อนมาบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนะครับ
ได้มีการปะทะก็คือทางกลุ่มมวลชนบางส่วนที่เป็นแนวหน้า
ก็คือเคลื่อนไปประชิดกับตู้คอนเทนเนอร์นะครับและได้จุดประทัดและปลาข้ามไปยังหลังแนวตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
ทำให้ตำรวจควบคุมฝุงชนนะครับได้ยิงแก๊สน้ำตาลงมาช่วงระยะหนึ่งทำให้กลุ่มทะลุฟ้าและกลุ่มของไฮโซลูกนัดนะครับ
ก็แตกกระจายนะครับถอยร่นไปบริเวณหน้าปปสบริเวณอุโมงค์ดินแดงครับ อ่า
และณตอนนี้ไฮโซลูกนัดได้ปลอดภัยยังฮะพอมีข่าวมาว่าปลอดภัยบ้างยังฮะ
อ่าตอนนี้คาดว่านะครับจากที่เช็คข้อมูลกับสื่อมวลชนในพื้นที่ด้วยกันนะครับ
ตอนนี้ก็ทางกลุ่มไฮโซลูกนัดกับกลุ่มทะลุฟ้าก็ถอยล่นไปตอนนี้น่าจะไปอยู่แถวแถวหน้าปปสนะครับ
ไม่ได้มารวมอยู่กับกลุ่มมวลชนที่ภาพที่คุณมดดำเห็นอยู่ณขณะนี้ครับ ตอนนี้
เรียกได้ว่าทางกลุ่มนี้นะครับไม่ได้ยืนยันครับ วันนี้มีทั้งหมดกี่กลุ่มครับ
ที่มาร่วมชุมนุมกันเนี่ยฮะ วันนี้ที่มีการนัดหมายอย่างเป็นทางการนะครับ
ก็คือมีเพียงกลุ่มทะลุฟ้านะครับโดยมีไฮโซลูกนัดเนี่ยนะครับ
มารวมกับกลุ่มทะลุฟ้าด้วยและมีการปราศัยทำกิจกรรมเผามังคุดสามร้อยกิโลกรัม
บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับแต่กลุ่มมวลชนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่ภาพขณะนี้นะครับ
เป็นกลุ่มมวลชนที่ไม่ได้ยืนยันนะครับว่าเป็นกลุ่มของทะลุฟ้าหรือไม่
แต่เป็นกลุ่มที่พยายามที่จะคว่างปลา สิ่งของนะครับ
ข้ามไปยังหลังแนวตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งทำให้ทางกลุ่มมวลชนทะลุฟ้าเนี่ยแกนนำได้ประกาศนะครับ
ขอให้การชุมนุมในวันนี้เนี่ยมีเพียงการปาสีเท่านั้นครับคุณมดดำครับ
แน่นอนว่าจุดมุ่งหมายของผู้ชุมนุมวันนี้คือจะไปบ้านนายกถูกต้องไหมฮะ
เป็นที่พักนายก ใช่ครับจุดหมายหลักก็คือเคลื่อนไปที่บริเวณบ้านพักของ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีบริเวณกรมทหารราบที่หนึ่งนะครับ
โดยจะไปทำกิจกรรมปาสีเท่านั้นนะครับโดยห้ามมวลชนนะครับ
ไม่ให้มีการคว่างปลาระเบิดของแข็งก้อนหินหรือสิ่งของใด
เพื่อเป็นการยั่วยุเจ้าหน้าที่นะครับและพยายามที่จะประกาศบอกเจ้าหน้าที่นะครับ
ว่าไม่ให้ยิงแก๊สน้ำตามาใส่กลุ่มมวลชนนะครับและพยายามที่จะประกาศกลับไปเช่นเดียวกันนะครับ
ว่าขอให้กลุ่มมวลชนบางกลุ่มนะครับเลิกทำพฤติกรรมยั่วยุเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกันครับ
คุณมดดำครับ ณตอนนี้คอนเทนเนอร์ปิดตั้งแต่สามเหลี่ยมดินแดงแล้วถูกต้องไหมฮะ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าการจราจรทุกอย่างต้องหยุดหมดเลย ใช่ครับฝั่งที่จะมุ่งหน้าถนนวิภาวดี
รังสิตฝั่งขาออกนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
ได้ปิดกั้นตั้งแต่แนวโชว์รูมของรถยนต์
บริเวณนี้เรียกได้ว่าปิดการจราจรไปโดยปริยายครับคุณมดดำครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครลงจากทางด่วนดินแดงตอนนี้มีการปิดถนนไปเรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมฮะ อ่าตอนนี้มีการยิง
ตอนนี้มีการยิงน้ำออกมาจากบริเวณหลังแนวตู้คอนเทนเนอร์อีกครั้งหนึ่งครับคุณมดดำครับ
นี่จะเห็นได้ว่าเป็นการยิงน้ำนะครับแต่ไม่มีการยืนยันนะครับว่าเป็นน้ำผสมกับแก๊สน้ำตาหรือไม่
ทำให้กลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณกลางถนนวิภาวดีรังสิตนะครับตอนนี้แตกคือ
กระจายถอยล่นลงมานะครับซึ่งเป็นการยิงลงมารอบที่สองนะครับ
ผ่านหลังแนวตู้คอนเทนเนอร์ออกมาครับคุณมดดำครับ ฮะ
และตอนนี้ครับก็ยังคงมีบางส่วนนะครับที่จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวช่างภาพของผมจะซูมเข้าไปให้เห็นนะครับว่าตอนนี้จะมีบางส่วนนะครับพยายามที่จะใช้ของแข็งนะครับยิงผ่านหนังสติ๊กนะครับยิงขึ้นไปบริเวณทางด่วนและหลังแนวตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
ซึ่งตอนนี้ คาดว่าน่าจะเป็นของแข็งบางอย่างนะครับทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องยิงน้ำออกมาจากรถน้ำแรงดันสูงนะครับ
เมื่อสักครู่ที่คุณมดดำเห็นเมื่อสักครู่ครับ นี่นะฮะก็นี่คือภาพบรรยากาศสดๆจากสามเหลี่ยมดินแดงเลย ครับ
ใช่ครับตอนนี้เป็นกลุ่มที่ไม่ได้ยืนยันนะครับคุณคุณพระดำต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าไม่ได้ยืนยันว่าเป็นกลุ่มทะลุฟ้าหรือไม่นะครับ
แสดงว่ากลุ่มของไฮโซลูกนัทตอนนี้เขาถอยออกไปอยู่แถวแถวปปสแล้วถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับคุณมดดำครับ พร้อมกับ กลุ่มทะลุฟ้าครับ นี่ คือกลุ่มอีกหนึ่งกลุ่มที่ยังไม่มี การยืนยัน
ใช่ครับยังไม่ยืนยันครับว่าเป็นกลุ่มไหนครับ เขาได้บอกหรือเปล่าฮะจะมีการยุติการชุมนุมกี่โมงหรืออะไรยังไงครับ
เมื่อสักครู่นี้จากที่ประกาศนะครับคาดว่าน่าจะยุติการชุมนุม ไป เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ช่วงที่มีการยิงแก๊สน้ำตาและมีการตอบโต้เจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่นี้ที่เกิดความวุ่นวายช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาครับคุณมดดำครับ
ก็เป็นการยุติการชุมนุมไปโดยปริยายครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นแบบ ฝนตกลงมาอย่างหนักด้วยครับ
ทำให้กลุ่มทะลุฟ้าและกลุ่มหมอให้ชนลูกนัดเนี่ยก็ยุติการชุมนุมไปโดยปริยายครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะขอเอาภาพไว้ข้างรายการแล้วกันนะฮะวันนี้ขอบคุณคุณคารินมากๆนะฮะ
แล้วถ้าสมมุติมีอะไรเหตุการณ์อะไรรุนแรงปุ๊บขอให้คุณตัดเราจะตัดภาพไปหาคุณทันทีนะครับ
ได้ครับได้ครับ คุณมดดำ ครับครับ สวัสดีครับ อ่า ณตอนนี้ยังไม่มีเหตุการณ์อะไร รุนแรงใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ก็เป็นการตอนนี้ครับเนี่ยภาพที่คุณพระดำเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ
เห็นได้ว่ากลุ่มมวลชนนะครับก็เรียกได้ว่าฮึกเหิมนะครับ
แล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปติดประชิดกับแนวตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็คว่างปลาข้าวของเข้าไปอีกครั้งแล้วนะครับ
และจะเห็นได้ว่ามีการยิงเลเซอร์สีเขียวที่คุณมดดำเห็นอยู่ตอนนี้ครับ
เห็นได้เห็นได้ว่ามีการชูทงนะครับมีการคว่างปลานะครับ
ซึ่งตอนนี้สายฝนมันตกลงมาอย่างหนักครับภาพตอนนี้อาจจะเห็นไม่ชัด
แต่เราพยายามที่จะซูมเข้าไปให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ ต้องย้ำกับคุณผู้ชมนะครับ
ว่าไม่ได้ยืนยันนะครับว่าเป็นกลุ่มทะลุฟ้าหรือไม่นะครับแต่เป็นกลุ่มมวลชนที่มาชุมนุมในวันนี้ด้วยครับ
โอเคครับผมครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเรายังไงถ้าสมมติมีเหตุการณ์ด่วนยังไง
เราจะตัดไปหาคุณทันทีนะฮะ